กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ ถ้าคุณผู้ชมขับรถอยู่บนท้องถนนแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้
เป็นคุณคุณจะทำยังไง งานนี้ทั้งลุ้นทั้งหวาดเสียวไปดูครับ
คุณผู้ชมคุณมิ้นครับ เป็นชายชาวต่างชาติครับ ไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคุณ
คือประเด็นคือโทษนะคะถนนน่ะอืมมันคือถนนเนาะ ใช่ครับ
แล้วคุณมาวิ่งกลางเลนแบบนี้เลยเนอะ จักรยานเขายังไม่กล้าเลยนะคะ อันตรายนะครับ
ตั้งแต่บนสะพานลงมาบนถนนมีทั้งเลนซ้ายเลนกลางเข้าเลนขวาแล้วจังหวะหนึ่ง
เดี๋ยวดูนะเห็นไหม รถใหญ่กำลังจะยูเทิร์น นิดเดียวเองหันมามองกล้องด้วยจังหวะหนึ่งนะครับ โอ้ นี่นี่เร่ง สปีด เออ
เขาบอกว่าพิกัดตรงนี้เป็นถนนเส้นสุขุมวิทในกรุงเทพนี่แหละครับ
แล้วมีบางคนบอกว่าโอ้เห็นหลายจังเห็นหลายจังหวะเลยแหละบางช่วงนะเขาไถโรลเลอร์เบลดแบบนี้
นานาถึงอ่อนนุชนะฮะ คุณผู้ชมครับ มีคนอัดคลิปเอาไว้ได้
ความเห็นโซเชียลเป็นยังไงเอาดูความเห็นกันหน่อย ค่ะ
หลังจากที่คลิปนี้โพสต์ออกไปเขาบอกว่าไม่รู้จักสมญานามถนนเมืองไทยซะแล้ว
คือบางคนคือมาจบชีวิตที่นี่ก็มี

หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแหละครับ
แล้วก็ตำหนิว่าเออมันไม่น่าเลยนะ

เกิดคำถามตามมาทันทีว่าเอ๊ะมาเล่นลอเลอร์เบดกลางถนนหลักแบบนี้ผิดไหม

ไม่ว่าพี่จะไถโรลเลอร์เบดไปชนเขาหรือเขามาชนพี่

มีมุมของทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เบื้องต้นผิดพรบจราจรทางบกเดี๋ยวฟังเหตุผลว่าเพราะอะไร
แล้วถ้ามีการเฉียวชนถ้าหากถึงขั้นเสียชีวิต
ใครต้องรับผิดชอบตำรวจจราจรเจอแบบนี้จับได้ไหม
คำถามเหล่านี้ฟังคำตอบจากทนายรณรงค์ครับ

ถ้าเราไปดูในพระราชบัญญัติจราจรทางบก
จะพบว่าโรลเลอร์เบลดเนี่ยไม่ถือว่าเป็นรถยนต์
ไม่ถือว่าเป็นรถจักรยานยนต์ไม่ถือว่าเป็นรถจักรยาน
เมื่อไม่เข้านิยามที่เป็นตามกฎหมายเนี่ย

เขาน่าจะเป็นสถานะเหมือนกับคนเดินถนนทั่วไป

หนึ่งศูนย์สาม ก็บอกว่าคนเดินถนนเนี่ยนะครับจะต้องเดินบนไหลทาง
ถ้าไหลทางไม่มีก็เดินชิดขวาเท่านั้นนะครับ
ถ้าไปมีอุบัติเหตุเฉียวชนขึ้นมาก็ต้องถือว่า

ถ้ารถเขาเบรกไม่ทันขึ้นมาเพราะคุณไปเดินตรงจุดนั้น
อาจถือได้ว่าประมาทฝ่ายเดียวคือตายฟรี
หรืออาจจะเป็นประมาทร่วมแล้วแต่กรณี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตำรวจจราจรไปจับอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
เพราะว่าถือเป็นคนเดินถนนครับ

อะไรนะคะไม่ควรทำใช่คือไม่ควรอย่างยิ่งอะค่ะ
ถนนมันไม่ได้มีไว้ให้คนเดินเนอะมันมีไว้ให้รถวิ่ง